อย่าเพิ่งด่วนลา
เมื่อเจอปัญหาใด
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้
เป็นยาชุบใจ คนจน เรียบร้อยค่ะผ่านไปแล้วค่ะพี่เอ๋ ตื่นเต้นไหมเนี่ย หวาดเสียวนะ ฟังก็รู้เลยว่าไม่ได้ ครับ ครับ ตื่นเต้นครับ ครับ
คนไม่ได้เป็นคนร้องเพลงไม่ได้คำเพลงเวลาอาบน้ำไม่ได้อะไรอย่างนี้เลยแต่มาวันนี้
เพื่อภรรยา แล้วก็ได้ทำไปแล้วในเพลงแรกขอให้โชคดีค่ะ นะฮะไม่เป็นไรนะครับเราต้องการแค่เนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้นเอง
จะร้องเก่งไม่เก่งไม่สำคัญนะครับคุณ
ขอให้โชคดีในเพลงนี้นะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเอ๋ร้องได้หรือว่าร้องผิด
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เอ๋ ร้อง

เยี่ยม

ไปแล้วค่ะสำหรับพี่เอนะคะ
ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้รับราคาหนึ่งหมื่นบาท

เรียบร้อยมีแล้วหนึ่งหมื่นบาทในกระเป๋านะพี่เอ๋นะ

ณวันที่ล้มป่วยเนี่ย

อาการหลังจากนั้นพอคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาล
คุณหมอก็บอกให้ให้คอยดูอาการอยู่ที่ห้อง
อยู่โรงพยาบาลกี่วันพี่คะ อยู่โรงพยาบาลนี่

จริงครับกับประกันสังคมนี่
เที่ยวไปรักษาประกันสังคมก็เป็นแม่บ้านบริษัทแห่งหนึ่งจนประกันสังคมเขาหมด ครับ
ทีนี้ถ้าในสายตาของพี่เอ๋คิดว่าพี่อุ้มเนี่ยตอนนั้นอาการหนักขนาดไหน

แล้วผมไม่มีญาติพี่น้องผมอยู่สองคนอยู่ห้องเช่า

ก็โทรไปคุยกับแม่แม่เขาบอกเออมึงลองพามานี่สิลูก
ผมก็พากลับไปต่างจังหวัดบ้านนอกพาไปฉีดยาหมอทหารเสนารักษ์ครับ

ชักบนรถมีคนเต็มคนเต็มรถ
ผมก็โทรให้โชเฟอร์เขาโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้ามีอาการเก่ง
เขาก็เอารถขับไปรับที่รถบัตร

ทีนี้เป๊กถามหน่อยว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้

นี่ก็ถือว่าฟื้นตัวเร็วมากนะพี่อ้ำ

แต่อันนี้คือเส้นเลือดในสมองแตกเลยนะ
ไม่ได้แค่อุดตันแล้วใช้แบบความดันไปไล่ไขมันนะ

ขอปรบมือให้กับสามีนะ

อะไรที่ว่าดีตรงไหนที่ว่าเลิศก็คือพาภรรยาไปเลยว่าอย่างนั้น เอ่อพี่อุ้มค่ะก่อนป่วยนี้ทำงานอะไร
คะพี่ เป็นแม่บ้านโรงแรมค่ะ สามีดูแลเราดีขนาดไหนระหว่างที่เราป่วยอยู่พี่ขา
ดูแลดีมากค่ะ เขาเคยบ่นไหมว่าเหนื่อย ก็มีบ่นบ้างค่ะ เรียกว่าทำงานใส่ตัวแทบขาดเลย

พี่อุ้มได้อะไรที่ทำเพื่อพี่อุ้มได้เขาทำให้อย่างเต็มใจเลย
วันนี้มีอะไรอยากบอกสามีบ้างพี่อุ้ม บอกว่ารักค่ะ รักมากด้วย
ง่ายสั้นหนักแน่นรัก ได้ยินอย่างนี้แล้วชื่นใจไหมพี่เอ๋?
ชื่นใจครับ อยากบอกอะไรกับภรรยาคะ ก็คือ ผมก็อยากบอกผมมันมากกว่าคำว่ารักนะครับ
ครับมันเกินกว่าคำที่เราจะพูดว่ารักครับสงสารเขามากกว่าสงสาร
เอื้ออาทรเห็นใจอยากดูแล ใช่เราอยู่ด้วยกัน
เราก็ต้องดูแลกัน ไม่เคยครับแต่ถามว่า เคยคิดจะทิ้งไหมคะพี่เอ๋
บางครั้งผมรู้สึกแบบเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเกี่ยวเกี่ยวกับงานเราต้องมา
นั่งซักผ้ามาล้างจานมาหุงข้าวบางครั้งโอ้โหบางครั้งก็ดุเขามั่ง บ่นเขามั่ง
แต่คือว่าไม่มีอะไรในใจผม ใช่ครับ เหนื่อย แค่เหนื่อย แค่เหนื่อย
ทำอยู่แล้วทุกวันค่ะคุณผู้ชมทำเพื่อภรรยาคนนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะยามดีหรือยามเจ็บในวันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
สิ่งที่พี่เอ๋ตั้งใจมาก็มาทำเพื่อภรรยาอยากได้เงินไปรักษาภรรยา
ใช่ครับ อยากให้เขาเป็นปกติกลับมาทำงานได้เหมือนเก่าให้หายดีกว่านี้
ค่ะตอนนี้มีเงินสะสมแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
เราจะมาเริ่มเพลงที่สองค่ะพี่เอ๋ ครึ่งทางแล้วเพลงที่สองครับ
เพลงที่สองเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณเอ๋ เรามาฟังอิน
กันเลยครับอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
ว่าไงครับคุณ เพลงนี้ยากง่ายยังไงคะพี่เอ๋
พอจะร้องได้ไหมครับอย่างนี้ ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบเลยนะครับตอนนี้ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทคุณเอ๋ครับจะสู้หรือจะหยุด

ตัวช่วยล่ะครับมีสิทธิ์ใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ
จากหกแผ่นป้ายในเพลงนี้คุณเอ๋คิดว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้นะครับ
มาธิตั้งสติค่ะมองหน้าภรรยาเข้าไว้ค่ะขอโชคดีค่ะ ครับ เพลงที่สองครับเพลง

กลับบ้านตอนค่ำ เห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้
อ่านแล้วสุดลงร้องไห้
โทเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม
ความรักจึงล่ม ยามจมพี่เสื่อมราศี
หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ ดี
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง
พี่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ
อนาคตเริ่มหักงอถึงรอคงไม่มีหวัง
เจ้าคงอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง
แต่พี่มันเคว้งมันคว้างเหมือนเรือที่ลอวันลม
รักคมเมื่อข้าวกระเป๋า
แบนถูกแฟนตีจาก มองห้องยามยาก
ไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอม
ติดหมอนให้พี่กอดดมแต่ตัวน้องไปลอยลม
ยามพี่จมขาดคนดูใจ
แม่

รอบนี้ยังมองหน้าภรรยาอยู่ไหมพี่เอ๋?

เพื่อสื่อสารกันเป็นกำลังใจนะ

แม่ได้ภรรยาเป็นแรงผลักดันที่ดีจริงเลยนะคะ
ขอให้คุณเอ๋ได้ตามประสงค์ไปถึงเพลงที่สี่ให้ได้นะครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณเอ๋นักสู้ชีวิตของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเอ๋ร้อง

แม่ดีใจตัวลอยเลยนะคะ ครับ
ร้องได้แบบนี้รับราคาสองหมื่นบาท

กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะครับ
เพลงของคุณเอกราชสุวรรณภูมินะฮะ

นะครับคุณเอก็ทำได้ด้วยดีนะครับ
อย่างที่บอกต้องการแค่เนื้อเพลงที่ถูกต้องเท่านั้นเอง
พี่เอ๋ค่ะเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้
ตั้งเป้าไว้สี่เพลงหกหมื่น

ว่าเผลอนะพี่เออาจจะทะลุเกินหกหมื่นอย่างที่อยากได้ไว้ก็ได้

ใช่นะฮะก็ต้องมาต่อกันในคราวหน้านะครับคุณผู้ชม

คงทราบกันดีนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
นาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะ
ดูเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้กับคุณค่ะ

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

เนี่ยเขาให้ทุกคนอยู่ในพื้นที่ไม่ให้ออกจากพื้นที่
แล้วเราเป็นคนจนนะครับถ้าเราไม่ทำกินเราจะเอาเงินที่ไหนให้เราหยุด
ห้องก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อ ที่เหลือตังค์ยี่สิบบาท
กินอะไรดีซื้อมาม่ากว่าเงินจะออกคิดอยากจะหยุดเหมือนกัน
ในใจลึกอะ รู้สึกว่ากลัวนะครับแต่ถ้าเรามัวแต่กลัว กลัวไหม
เราก็จะไม่มีกิน เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณเอ๋ครับในเพลงนี้คุณเอ๋จะสู้หรือจะหยุดครับ